ฮอร์โมนแม่สวิงมาก
นี้มีความสุขมากจริงเพราะว่าเราจะกลับมาสนุกสนานกันต่อในช่วงของ
พ่อบ้านล้านลา
คุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้กาวบอกไปแล้วว่าให้เตรียมสามเตรียมเพื่อให้ปลูกป่าชายเลนใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาของพระเอกของเราแล้ว

ไม่ไม่ไม่ไม่เหรอคะ?

เพราะบ้านแจ๊คเขาควงของเพื่อนของเขาติดตามไปด้วย

แล้วก็ไม่ควงไปปลูกป่าอย่างเดียวอย่างเดียวนะ

สวัสดีครับผมพ่อบ้านลันลา

แล้วก็เป็นคุณแม่ของใครกันแน่ครับผม

โอเควันนี้เราเป็นเพื่อนกันหนึ่งวันก็ได้

จะไปทำกิจกรรมกันในวันนี้ครับผม

โฮมสเตย์นั่นเองครับผม

ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคน

หอยแครงกันด้วยนะครับผม

ใช้พลังงานกันมากมายขนาดนี้
ต้องเติมพลังกันก่อนท่านผู้ชมครับ
โดยการรับประทานอาหารสักนิดนึง

เดี๋ยวให้เขาพาไปกันแล้วกันท่านผู้ชมครับนะฮะ

ไปทานอาหารที่กระเตกันเลย
ไป
และตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

ความสนุกกับกิจกรรมที่ที่นี่เตรียมไว้ให้เนี่ย
มันเป็นเรื่องใหญ่กว่านะครับผม
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปลุยกัน

นักท่องเที่ยวมาตลอดเวลาครับผม

แต่ก่อนจะไปลุยกิจกรรมกันท่านผู้ชม
ต้องไปกินข้าวกันก่อนนะครับผม

ลงเรือไปกินข้าวที่กระเตกันดีกว่า

เราจะเดินทางไปถึงอยู่นู่น

ตอนนี้ผมถึงกระเตงแล้วท่านผู้ชมครับ
มามามามามามามามา
บอกถึงความรู้สึกจากฝั่งมาถึงกระเตงซะหน่อยว่า
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศของเรา

แต่ว่ามันก็จะมีน้ำเปียกอยู่ตลอดทางนะครับผม

เราไปทานข้าวกันนะครับไปเดี๋ยวแก๊งไป
เหนื่อยมากนะป้าเนี่ยไปไปไปไปตามมาตามมาตามมาตามมา
มาแล้วตอนนี้เมนูอาหารทั้งหมดก็มาวางอยู่ตรงหน้าของเราแล้ว
นั่งอยู่บนบรรยากาศของกระเตที่ลมดีมากๆนะครับผม
ค่อนไปทางแรงด้วยนะครับผมบรรยากาศแบบนี้ทานอาหารอร่อยแน่นอนแล้ว
นี่ครับแม่บ้านที่นี่เนี่ยนะครับผมกลุ่มแม่บ้านเนี่ยก็จัดอาหารมาให้
เราหลายเมนูเลยทีเดียวเชียวแล้วก็เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่นี่
ด้วยนะครับอะมาดูเมนูแต่ละอย่างกันว่ามีอะไรบ้างใกล้ๆก่อน
เลยครับอันนี้คือปลากระพงกรอบล่าซีอิ๊ว
ข้างๆนี่เป็นกุ้งอบเกลืออ่า

และก็เมนูสุดท้ายครับนั่นก็คือ
ปลาหมึกผัดกะปินั่นเองโอ้โห
เตรียมช้อนเตรียมจานกันเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ
ลาดซะเลย

ว
ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการทานอาหารบนกระเตง
แล้วก็เป็นกับข้าวที่กลุ่มแม่บ้านเขาจัดให้นะครับผม

พร้อมสำหรับกิจกรรมที่รออยู่กันหรือไม่

ไหนบอกว่าจะพาไปปลูกป่าชายเลน

นี่เปิดไปนี่พาไปกินกินอย่างเดียว

แต่เห็นพี่แจ๊คกับแอนเดอร์แกงนะทานข้าวไม่กินแล้วมันแบบ

แสบท้องมากเลยขอไปหาอะไรทานก่อนได้ไหม
ลงท้องแป๊บเดียวห้านาทีก็อิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปมี

ไปเที่ยวกับพ่อบ้านล้านลาของเราเนี่ย
แม่ไม่มั่นใจว่าเขาไปกับผองเพื่อนเขาหรือว่าผอง

ช่วงหน้ากลับมาจัดหนักกันตอนนี้ไปกินน้ำอาหารอะไรรองท้องก่อน
ให้พ่อบ้านแจ๊คเขาย่อยก่อนไงพอเขาย่อยแล้วเขาก็ลงไปลุย แต่เรา
เราหิวเนี่ยเราได้ พักก่อนสักครู่เดียวค่ะ